ข่าวตัวแรกของเราบอกเลยว่าตัวแม่ก็มา
แม่สุนารีคุณผู้ชมใครอยากเป็นเศรษฐี

กุมภาพันธ์นี้ใครยังไม่มีไอเดียเรื่องตัวเลข
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามีมาบอกนะคุณผู้ชมค่ะ
กุมภาพันธ์นี้บอกเลยว่าชุดตัวเลขมาเออ
วันนี้เรามีเลขเด็ดจากคนบันเทิงมาฝากกันนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยแม่สุสุนารีคนนี้
เขาเพิ่งจะไปถวายเสียงให้กับเจ้าปู่วาสนามา
ที่จังหวัดขอนแก่นวันก่อนค่ะ
เรียกว่าเป็นกระแสไปทั่วโซเชียลเลย
แต่วันนี้ใครที่รอเลขจากแม่สุห้ามพลาดนะจ๊ะ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมแม่สุเนี่ยได้โพสต์
ตรงกับเลขที่สาลาที่แม่สู่
ไปร้องเพลงถวายเสียงเจ้าคุณปู่มา
ซึ่งตัวเลขที่ว่าก็คือ สองหนึ่ง แล้วก็ สองเจ็ด นะคะ

ส่วนเลขสองเจ็ดคือวันที่สร้างเสร็จค่ะ
และนิดนึงนะให้ดูปีพศนิดนึง

คือปีที่สร้างกับปีที่เสร็จมันปีเดียวกัน
นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ

แม่สู่เขานำทางมาขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ

โบค่ะโบค่ะ
หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับแอร์

คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะสาวโบเนี่ย

ตูดขาวใครก็อยากจุ๊บ
จอดติดไฟแดงเฉยยังมาจุ๊บซ้ำ

เออนะคะคือจอดติดไฟแดงซื่อนะแม่
อนะก็มาชนท้ายกันเข้าให้

งานนี้แฟนก็เข้ามาส่องเลขทะเบียนรถของเธอ

เราก็เข้าไปส่องเลขทะเบียนรถมาเหมือนกันคุณผู้ชม
ว่าแล้วก็กไก่งองูสองศูนย์หนึ่งศูนย์อ่างทอง ค่ะ

หาซื้อลอตเตอรี่สิคะจะรออะไร
และที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นพร้อมกันนะจ๊ะ

มีการแบบว่ากลับไปกลับมานิดนึง

ค่ะหาซื้อยากนะคะต่อเนื่องกันเลยดีกว่าเนาะ

ซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นเพลงลูกทุ่งสำเนียงใต้
ที่บ่งบอกว่าเป็นตัวของพี่หญิงสุดเลย

นะคะดิฉันแอบฟังมาแล้วคุณผู้ชม

สนุกเต้นง่ายเต้นตามได้
ซึ่งนอกจากการพูดคุยเรื่องงานเพลงแล้วนั้นนะคะ

พี่หญิงบอกว่างวดนี้ฉันชอบเลขหนึ่ง

พี่หญิงบอกว่าถ้าเห็นแผงลอตเตอรี่ที่ไหนเนี่ย
จะขอซื้อเก็บไว้สักหน่อยละกันเผื่อมีโชค
มีคนเขามาบอกมาแบบนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
มีน้องให้มานิดนึงแต่แต่ไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนนะคะ
คือพี่ก็บอกว่าพี่หญิงซื้อเลขหนึ่งสามสี่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าพี่เจอคนขายลอตเตอรี่
พี่จะซื้อสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย

โอ้โหเป็นยังไงคะสุดยอดไปเลยจ้า
พอกันหรือยังคุณผู้ชมตัวแม่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เอาอีกนะคะตัวแม่มาพร้อมกับตัวเลขคู่กันเลยค่ะ
ต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวสายบุญคนนี้กระต่ายอาสยามค่ะ
ที่ได้ไปไหว้ขอพรนะคะองค์พระพิคเนตเนื่องในวันคล้ายวันเกิดท่านนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ โดยสาวกระต่ายนะคะ
โอกาสนี้ไหว้ขอพรท่านให้ท่านช่วยประธานงาน
ความสุขความสุขความสงบแล้วก็โชคลาภมาให้ค่ะ
และเมื่อพูดถึงเรื่องโชคลาภรออะไรล่ะคะจุดทูปตัวเลขไปเลยจ้า
ขอเลขมงคลจากท่านนะคะซึ่งเลขที่สาวกระต่ายได้นั้น
คุณผู้ชมดูเอาเองค่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะว่าเลขที่ได้คือ
เลขอะไรช่วยส่องกันเอาเอาส่องส่องลุ้นกันนะคะ
คุณผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง ข้างบนเนี่ยศูนย์คือว่ามันลางๆนิดนึง
แล้วแต่ความเชื่อตาใครเห็นก็แล้วแต่คนนั้น เลยนะ คะ ตาม เลย อืม
แถมอีกสักคนแล้วกันนะคะเพื่อคุณผู้ชมจะได้จุใจไปเลยนะคะ
สำหรับนักร้องแล้วก็นักแสดงสาวไข่มุกรุ่งรัฐคนนี้ปังมาก
เต่าเหรอพี่แจ๊คเป็นนางเอกซิไลโซใช่เต่าคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตา เขาเลี้ยงน้องเต่าไว้ค่ะไว้เป็นเพื่อนเล่นค่ะ
วันก่อนพาน้องออกมาเดินเล่นพากันกินย่าค่ะนั่งดูไปดูมาก็เหมือนแบบ
เหมือนถูหาตัวเลข เหมือนกันนะ อ่าพามากิน หญ้า เดี๋ยวก่อนนะ พากันกินหญ้าหมายถึงเต่า เต่ากินหญ้าพามากินหญ้า พากันกินหญ้า
นี่แปลว่าสองคนนะต้องกินด้วยกันนะ ออกมา ตกใจเลย
พากินย่า นะคะแต่แหมน่าเสียดายที่สาวไข่มุกนะไม่ยอมบอกว่าถูเห็นเป็นเลขอะไรค่ะ
แต่คุณผู้ชมไข่มุกไม่บอกแต่ชาวเน็ตบอกค่ะเพราะว่าตาดีค่ะนะคะ
ก็พากันตีเป็นตัวเลขนะคะจนได้นะคะว่าเอ้า เต่ามันมีสี่ขานะ
แล้วนิ้วนะคุณผู้ชมดูตามนิ้วนะคะนิ้วที่แบบไข่มุกเขาถูเนี่ย
เป็นนิ้วชี้หนึ่งนิ้วแต่นิ้วโป้งไม่หุบเลยนะคะกางออกมาค่ะ
ก็เลยคิดไปเอาเต่าสี่ค่ะ กลางนิ้วออกมาหนึ่งอีกนิ้วก็สอง หนึ่ง สอง สี่นะคะ
แล้วบังเอิญว่ามันตรงกับเลขทูปมงคลของสาวกระต่ายอีก
ข่าวก่อนหน้านี้นะคะโยงกันไปโยงกันมาตัวแม่ตัวเลขไม่พอ
ตัวมโนกันไปอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะเฮงปังแต่เราจดไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่ชาวเน็ตหรือสไปเดอร์แมนคะโยงใยเก่งมาก
จริงแต่มันก็เป็นแบบเรื่องแปลกเหมือนกันนะ
ก็ดูเอาไปขำแล้วกันคุณผู้ชมแต่ก็ว่าแบบเผื่อใครเสี่ยงโชคติดไม้ติดมือก็แล้วแต่นะคะ